เอาล่ะคุณผู้ชมเรามาติดตามอีกหนึ่งประเด็นใหญ่นะคะ

กรณีที่มีการก่อสร้างบ้านพักตุลาการที่จังหวัดเชียงใหม่
วันนี้ค่ะเครือข่ายภาคประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่
ก็ร่วมกันจัดกิจกรรมรวมพลคนเชียงใหม่
ก็มีประชาชนจำนวนมากนะคะมารวมตัวกันที่ประตูท่าแพร
เพื่อที่จะประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน

ให้คืนผืนที่ป่านี้นะคะ
ติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดี

เชิญเลยค่ะ

เป็นสัญลักษณ์ของเครือข่าย
ขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
ที่ใช้กันตั้งแต่มีการ
เริ่มโครงการกันที่ผ่านมานะคะ

เป็นการชุมนุมของกลุ่มเครือข่าย

นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาที่ประตูท่าแพร

ร่วมกันไม่เอาหมู่บ้านตุลาการ

เรียกว่าเป็นการแสดงพลังประชาชน

เรียกร้องไปถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชา

เพื่อให้เกิดแนวทางการแก้ไขปัญหาหมู่บ้านป่าแหว่ง

ที่มีการใช้พื้นที่ของกรมธนารักษ์

ซึ่งตั้งอยู่บริเวณดอยสุเทพและใกล้กับเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยนะคะนายธีรศักดิ์รูปสุวรรณผู้ประสานงานเครือข่ายยืนยันกับไทยรัฐทีวีว่าการชุมนุมครั้งนี้เป็นการ
สุทธิ์และไม่มีความเกี่ยวข้องในทางการเมือง

ร้องขอให้รัฐบาลเร่งแก้ไขปัญหา

ความรักป่าของคนเชียงใหม่

ทุกคนร่วมแรงร่วมใจที่จะต่อต้านหมู่บ้านตุลาการ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองผมยืนยันเลยครับ
ทุกคนมาด้วยใจใจที่รักดอยสุเทพ
ทุกคนมาเพื่อจะปกป้องของดอยสุเทพครับ
ยังคงยืนยันว่ารัฐบาลควรที่จะเร่งหาทางออกดีกว่ายืดเวลาออกไป

เครือข่ายเราขอให้รัฐบาลเร่งตัดสินใจครับ
เพราะว่าถ้าท่านยังตั้งกรรมการเราไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่

เราอยากให้ท่านรีบตัดสินใจ
อาทิตย์หน้านะครับเราจะมาชุมนุมกันอีกครั้ง

นั่นแสดงว่าวันนี้ไม่ยืดเยื้อ
วันนี้ไม่ยืดเยื้อฮะเราเราชุมนุมเสร็จแล้วก็เลิกลากันไป

ขณะที่ประชาชนที่เข้าร่วมเคลื่อนไหวในครั้งนี้บอกว่า
ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นควรรื้อหมู่บ้านดังกล่าวตามคำเรียกร้อง

เพราะสถานที่ดังกล่าวมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นสมบัติอันสูงสุดที่สืบทอดกันต่อมาค่ะ

เราอยากได้ผืนป่าคืนมาเราไม่ยอมเอาหมู่บ้านป่าแหว่งแน่นอนค่ะ
จะอยู่ได้ยังไงเนี่ยเมื่อชาวเชียงใหม่ไม่เห็นด้วยค่ะ บนเวทีเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
ได้มีการอ่านแถลงการร่วมกันไม่เอาหมู่บ้านป่าแหว่งที่ร่วงละเมิด
สิทธิ์ของชาวเชียงใหม่พร้อมกับย้ำว่าจะต้องรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือเต
เพื่อคืนพื้นที่ป่าทั้งหมดนะคะสำหรับการใช้เส้นทางรณรงค์รอบคูเมืองไปตาม
ก็จะเลี้ยวขวาเข้าถนนพระปกเกล้านะคะมายังอนุสวรีสามกษัตริย์
ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรบริเวณนี้ก็จะมีการอ่าน
ประกาศเจตนารมณ์ของชาวเชียงใหม่ การเคลื่อนไหวในลักษณะของสงครามเก้า
ที่หมายถึงเครือข่ายมารวมกันเคลื่อนไหวผ่านทุกช่องทางที่มีทั้ง
การเคลื่อนไหวในพื้นที่ร่วมรณรงค์ในทางออนไลน์เพื่อขับเคลื่อนให้เกิด
พลังสูงสุดนั่นเองค่ะ นอกเหนือไปจากการที่เดินเท้ามาจากประตู
ท่าแพแล้วนะคะทางด้านของกลุ่มเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพก็มารวมกับตัวกันที่บริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการอ่านองค์การสาปแช่งรวมไปถึงสวดชยันโตนะคะซึ่งในส่วนของกิจกรรมในวันนี้แกนนำยืนยันว่าจะแล้วเสร็จในเวลา สิบสองนาฬิกาและจะไม่มีการชุมนุมยืดเยื้อนะคะจากนี้ก็จะรอดูท่าทีของรัฐบาลต่อไปหากไม่มีท่าทีที่ชัดเจนนะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมก็จะมีการนัดชุมนุม
เพื่อที่จะยกระดับกันต่อไปค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ก็จะติดตามความคืบหน้าตลอดทั้งวันให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่การรวมตัวของกลุ่มเครือข่าย
ก็จะรวมตัวกันวันอาทิตย์นะครับ